ที่ขึ้นเหนือค่ะคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายกันหน่อยพี่เบิร์ต หน้าโรงพยาบาลเลยนะคะ คือคาดว่าน่าจะเป็นรปภของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ลักษณะคือไปต่อยคนเมาอะทีนี้เป็นเรื่องสิคะทางโรงพยาบาลต้องออกมาชี้แจงเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าทางโรงครับ อ๋อ
ชี้แจงยังไงดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ต่อยกันนะครับที่หน้าโรงเรียนนะฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ในคลิปเป็นไงปุ้ยเนี่ยมาอะไรเนี่ยอธิบายดิ ค่ะ คือเห็นไหมคนที่โดนต่อยอะเป็นคนเมาพี่เบิร์ตแล้วที่เหลือเป็นรปภของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์หมดเลยรักษาความปลอดภัยแต่มีคนเดียวที่ต่อยคนเมา รักษาความปลอดภัย
ยังหาเรื่องด่าไม่หยุดเลยพี่เบิร์ดดอมด่ารอปภ.
ก็เลยทำให้รอปภคนหนึ่งในคลิปนั่นแหละค่ะ
ทนไม่ไหวต่อยไปรักษาการเมาสองถึงสามหมัดนะคะ
นี่ ล่าสุด ทางโรงพยาบาลเชียงราย
ประชานุเคราะห์ออกแถลงการแล้วนะคะบอกว่ายอมรับว่าเรื่องเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริง๑พฤษภาคมที่ผ่านมาสักประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาที
มีผู้ประสบเหตุก็คืออุบัติเหตุรถชนเข้ารับการรักษาที่แผนก อี อาร์ ฉุกเฉินนะคะ
แล้วก็มีญาติแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็คือหนุ่มเมาเมื่อสักครู่
พยายามเข้าไปในส่วนที่มีการรักษารอปภก็เลยต้องนำตัวผู้ก่อเหตุออกนอกพื้นที่
มีเจตนาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นเท่านั้น
ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่รปภ.
เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการต่อไปไม่ว่าจะเป็นตักเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะครับ
แหมแต่ว่านะห้องฉุกเฉิน คุณอย่าไปป่วนเขาเลยอืม